คุณผู้ชมช่วงนี้โอ้โหแซ่บมากทั้งเบรกเลย
บอกได้คำเดียวหลังจากที่ไทยรัฐออนไลน์ของเรานะครับอ่า
เปิดประเด็นออกไปว่ามีพระเอกลูกครึ่งหนึ่งท่าน
ที่ทางวิกน้อยศรีเนี่ยเขาจับมาเจียรนัยอ่าเออ
แต่สุดท้ายคุณขาทนไม่ไหวกับพฤติกรรมที่ไร้วินัยของเขาถึงขั้น
ปลดออกจากละครแบบฟ้าผ่าเลยซึ่งละครเรื่องนั้นเนี่ย
เป็นละครที่เล่นคู่กับนางเอกดีกรีนางงาม
แล้วผลเนี่ยนะคนเขาไปสืบค้นหาความจริงผลไป
ค่ะ งานเข้าพระเอกลูกครึ่งแฝกันดน
หลังตกเป็นเป้าว่าอาจจะเป็นพระเอกลูกครึ่งที่ถูกปลดฟ้าผ่า
โดยต้นสังกัดมีการชี้แจงแล้วว่า
สาเหตุมาจากปัญหาด้านสุขภาพมากกว่าข่าวลือเรื่องไร้วินัย
ขณะที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ายละครดัง
ในช่วงสายของวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคมนี้
จะมีงานเปิดตัวสตูดิโอใหม่ของค่าย
และจะถือโอกาสนี้ชี้แจงความจริง
โดยผู้บริหารค่ายทีวีทันเดอร์
มาดามโจ้พัทรพรวันพินโยอย่างเป็นทางการ
ถึงสาเหตุของการเปลี่ยนตัวพระเอกของเรื่อง
โดยจะมีนางเอกสาวเมย่านนทวันมาร่วมงานด้วย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐจะติดตามความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมได้ทราบอีกครั้งค่ะ
ออกมาบอกแล้วแหละว่าจริงแล้วเนี่ยเป็นตัวเขา
นี่แหละเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็ติดตามข่าวนี้กันมาแล้ว
หลายคนก็คาดเดากันไปต่างนานาจนนี่แหละค่ะ
มาตกที่หนุ่มแฟร์กันดนซึ่งเขาก็ออกมายอมรับแหละ
ว่าจริงเป็นเขาจริงแต่ว่าเนื่องด้วยตัวเองเนี่ย
มีโรคประจำตัวป่วยอะไรอย่างนี้
ก็เลยทำให้ต้องกินยาบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็อาจจะแบบเบลอบ้างนอนไม่ตื่นบ้าง
มีหลายกระแสนะคุณว่าถ้าป่วยขนาดนี้
ทำไมไม่พักงานไปเลยล่ะจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
เขาบอกว่าจริงแล้วงานการแสดงยังเป็นงานที่เขารักอยู่

ก็อาจจะต้องแบบขอเวลาไปปรึกษาคุณหมอก่อนอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ
แต่จริงแล้วเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ย
ไม่ใช่แค่วงการบันเทิงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมทุกอาชีพจำเป็นที่จะต้องรักษาเรื่องของระเบียบวินัย
แล้วก็ความรับผิดชอบไม่ว่าจะอยู่ในสาขาอาชีพไหนก็ตาม นะ ถูก ต้อง